กรณีเมฆมังกรบินคือก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะคุ้นหู

คลิปหลายอย่างนะที่หลุดออกมาในคำพูดวลีเด็ดต่าง
มันเคยเกิดขึ้นแต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมคือเมฆมังกรบินเนี่ยเขาไป
ที่ปราจินบุรีแต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่แหละค่ะคือวินาทีที่นายเกริกพลจงเอื้อมกลาง
หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อเมฆมังกรบิน
เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องยนต์แมคนาโน
ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ยกล้อโชว์ให้กับวัยรุ่นที่อยู่บริเวณนั้น
แต่ปรากฏว่าตัวเองเสียการทรงตัวค่ะ
ทำให้รถพลิกคว่ำแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
จังหวัดปราจีนบุรีอย่างเร่งด่วน

พอดีบังเอิญเจอเมฆมังกรบินที่ปั๊มน้ำมัน

จากนั้นเมฆมังกรบินก็เข้ามา
ขอไลฟ์เฟซบุ๊กร่วมกับกลุ่มเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันแมคนาโน
โดยบอกว่าจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
แต่ทีนี้ก่อนจะออกไปเนี่ยก็มีเพื่อนในกลุ่มบอกว่า
อยากให้เมฆมังกรบินทดลองเครื่องยนต์ให้ดูหน่อยได้ไหม

รถคันที่ใช้น้ำมันหล่อลื่นของเขานะ
เมฆมังกรบินก็เลยไปตั้งหลักบนถนนใหญ่ค่ะ

แต่ปรากฏว่ารถเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำ

ด้านร้อยตำรวจเอกแดนชัยองค์อาจรองสารวัตรปราบราม
สถานีตำรวจภูทรวังขอนแดงที่ปราจินบุรีก็บอกว่า
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุมาค่ะว่ามีเหตุจักรยานยนต์ล้ม
ก็รีบนำกำลังเข้าไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็พบว่าเมฆมังกรบินมีอาการบาดเจ็บที่แขนขวา
เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้อุปกรณ์ดามเพื่อรักษาตัวเบื้องต้น
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ได้เก็บรถคันที่เกิดเหตุ
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรวังขอนแดงเป็นหลักฐานไว้

เข้าตรวจสอบเพื่อตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดต่อไปค่ะ